สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาตรวจสอบสภาพอากาศรู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงเย็นแล้วนะคะ
ปลายปลายสัปดาห์อย่างวันพฤหัสวันศุกร์และเสาร์อาทิตย์นี้ช่วงนี้นะคะ
จะทำให้หลายคนอาจจะยิ้มได้หน่อยเพราะว่าฝนฟ้าขนองนั้นจะลดลงนะคะ
ทำให้เราได้มีโอกาสพักหายใจหายคอกันหน่อย
แล้วก็เตรียมรับมือฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงของต้นสัปดาห์หน้าต่อไป
แต่คลื่นลมที่ทะเลนั้นก็ยังคงสูงอยู่ค่ะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันยังคงต้องเฝ้าระวังกันนะคะ
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวน

ก็มาจากปัจจัยเรื่องของลมและร่องมรสุมนั่นเองนะคะ
เราจะเห็นกลุ่มเมฆที่ปกคลุมอยู่ทั้งบริเวณภาคใต้

ก็คือเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็คือเป็นลมประจำฤดูฝนนี่แหละค่ะที่จะมีกำลังแรงมีการหอบเอากลุ่มเมฆเอาไอน้ำมาก่อตัวแล้วก่อเป็นฝนขึ้นมาตกหนักบริเวณอ่าวไทยนะคะ
ก็นอกจากจะทำให้ฝนตกกันอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยคลื่นลมแรงกันด้วยค่ะ
สังเกตบริเวณอันดามันนะคะก็จะมีพื้นที่สีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มเนี่ยค่ะ
ตลอดแนวของอันดามันเลยเพราะฉะนั้นเตือนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้หรือว่าใครจะเตรียมตัวไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงของหน้าฝน
ก็ต้องรับมือกับมรสุมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะถือว่าเป็นตอนกลางของประเทศเป็นพื้นที่ราบรุ่ม
ก็อาจจะมีฝนเบาบางหน่อยนะคะก็เบาใจกันได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะให้มองเป็นแง่มุมดีนะคะว่าเราจะมีฝนแล้วก็มีน้ำ
เพื่อที่จะกักเก็บเอาไว้ในการใช้อุปโภคบริโภคหรือว่าการเกษตรด้วยเช่นกัน
แล้วเราคาดการณ์ล่วงหน้ากันค่ะนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณกลางสัปดาห์หน้า
ช่วงนี้นะคะฝนจะเบาลงหน่อยโดยเฉพาะในพื้นที่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร
มีโอกาสเกิดฝนเพียงแค่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนจะมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มขึ้นก็นู่นล่ะค่ะ
วันจันทร์ต้นสัปดาห์หน้าเตรียมพร้อมรับมือการทำงานแล้วก็การเดินทางกันด้วย
เราก็นำเรื่องของสภาพอากาศมาให้คุณผู้ชมตรวจสอบแบบนี้เป็นประจำทุกวันทั้งเช้าและเย็น
จะได้เตรียมรับมือไม่พลาดข่าวสารเรื่องของการพยากรอากาศ
และที่สำคัญนะคะเราก็จะได้ไม่เจ็บป่วยจากเรื่องของอากาศแปรปรวนกันด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ